ตามต่อหน่อยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

เคสนี้น่าตกใจมากจริง
เห็นแล้วก็โอ้โห มันอะไรจะขนาดนี้โอ้โหน้องหนูเอ้ย ทุกคนช็อกอะค่ะ ในห้องเรียนเลยนะ
แทงกันเสียชีวิตไปหนึ่งเจ็บอีกสามนะฮะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะช่วงวินาทีเกิดเหตุ
นั่นครูพยายามไปช่วยเด็กนักเรียนชายชั้นมสองที่ถูกแทงนะฮะ

อายุสิบสี่ปีนะครับ

คือมันเป็นฝันร้ายของเด็กเลยนะ

สุดท้ายน้องเสียชีวิตนะครับ

นี่มีเพื่อนเจ็บอีกสามคนนะที่ถูกแทงนะ
จังหวัดศรีสะเกดนะครับท่านผู้ชมครับ บนอาคารเรียนเลยนะฮะ
น้องเอเนี่ยถูกเพื่อนนักเรียนชายชั้นเดียวกันแต่คนละห้อง
ใช้มีดมีดพับนะฮะที่พกติดมาเนี่ยแทงเข้าหน้าอกด้านซ้าย
นี่คือน้องเอนะครับที่เสียชีวิตนะฮะแล้วแทงเข้าหน้าอกด้านซ้ายพอดีเลย
ตำแหน่งนั้นก็หัวใจอะค่ะ เลือดไหลออกเต็มไปหมดแล้วก็เสียชีวิต
นี่ฮะคนก่อเหตุเมื่อสักครู่นี้ นะครูเขาจับตัวไว้ได้ ค่ะ
อืม แล้วก็เรียกตำรวจมาคุมตัวไป ยังมีเพื่อนที่บาดเจ็บอีกสามคนนะครับ
ที่ถูกแทงเหมือนกันเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายสายเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปชี้จุดทำแผนนะฮะ นี่นะครับ โอ้โหนี่
สี่คนอะถูกแทงอะ โหมันพกอะหนึ่งพกมีดไปโรงเรียน
สองบุกไปแทงกันถึงในห้องเรียนจนมีคนตายอะ
แล้วเดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
นี่ตอนที่พาเด็กที่ก่อเหตุไปชี้นะฮะชี้จุดนะฮะ
สพตูมมาคุมตัวนะครับ ทำให้ทราบว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
คนก่อเหตุอยู่มสองเหมือนกันอายุสิบสี่ปีสมมุติว่าชื่อบี
บีเนี่ยเมื่อวานเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเขาชวนเพื่อนอีกคนนึงที่เป็นรุ่นน้องอายุสิบสาม
ชื่อซีนะแต่อยู่คนละห้องอยู่ชั้นเดียวกันเหมือนกันแต่ว่าอายุน้อยกว่า
ชวนไปชกมวยกันในโรงยิม อ่าบีคือคนก่อเหตุ บีชวนซีไปต่อยมวย
ก็มีนงมีนวมอะไรอยู่นี่แหละทีนี้ไอ้ช่วงที่ที่แบบเอามาใส่นวมชกอะไรกันเนี่ย
บีเนี่ยพลาดถูกซีต่อยจนเจ็บจนล้ม ต่อยแพ้ว่างั้น
ซีก็พยายามเข้าไปขอโทษแต่บีโกรธ ทั้งทั้งที่ชวนมาเอ้ยมาชก
มาใส่ใส่นวมชกมวยเล่นกัน นี่ฮะบีโกรธเลยไปตามเพื่อน เป็นคนชวนเอง
มารุมต่อยซีที่หน้าห้องเรียน จากลงยิมใช่ไหมโกรธ ค่ะ
ไปตามเพื่อนมาแล้วมาดักเจอซีที่หน้าห้องเรียนแล้วมารุมต่อยเขา
จังหวะที่ซีกำลังถูกบีกับเพื่อนรุมต่อยอะ น้องเอที่เสียชีวิตอะ
เข้ามาช่วยห้ามครับ เข้ามาช่วยห้าม มาห้าม
บี พกมีดพับติดตัวมาด้วยควักมีดออกมาแล้วไล่แทงใส่ฝั่งของ
เอกับซีอะกับเพื่อนเพื่อนอะ ใช้คำว่าไล่แทงนี่คือเห็นภาพเลยนะพี่อุ๋ย
ไม่ได้มีการป้องกันตัวนะถ้าไล่แทงอะ ก็โดนแทงไปสี่คนอะ
น้องเอเนี่ยโดนเข้าหน้าอกข้างซ้าย เลือดไหลล้มฟุบอยู่เสียชีวิตอยู่ตรงอาคารเรียน
อีกสามคนก็ถูกแทงเข้าไปบาดเจ็บไปตามตามกัน
แต่ครูเนี่ยวิ่งไปจับตัวไว้ได้ทัน แล้วก็แจ้งตำรวจแจ้งผู้ปกครองให้มา
สุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ฮะท่านผู้ชมครับ
น้องเอเสียชีวิต ค่ะ
ก็ต้องพาไปโรงพยาบาล อืม
ส่งไปชนะสูตรที่นั่นโอ้โหดูสิ
ดูสิฮะเรื่องราว มันเรื่องไม่เป็นเรื่อง จริงเลยนะคะ
บอกเอ้ยไปต่อยมวยเล่นกันพอต่อยแพ้
ก็ไปเรียกเพื่อนมารุมต่อย แล้วพอมีคนมาห้าม
ก็เอามีดไปไล่แทงเขาคืออันนี้ยังหาความเชื่อมโยงสมเหตุสมผลไม่เจอจริง
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปคุยกับคุณยายของน้องเอที่เสียชีวิตนะฮะ
ยายบอกว่าเลี้ยงหลานชายมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับ
วันนี้คุณยายแล้วก็ครอบครัวนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณหลานชาย
ที่จุดเกิดเหตุหน้าห้องเรียน
หลังจากนั้นก็ไปรับ ร่างของหลานมาเนี่ย
จากโรงพยาบาลที่ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนเนี่ยนะฮะ
นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะ
จะทำพิธีตามความเชื่อกันด้วยเรื่องการเชิญดวงวิญญาณ
ยายบอกว่าในครอบครัวยังไม่มีใครทำใจได้นะฮะ
เพราะว่าหลานชายเป็นเด็กดีไม่ได้เกเรเลย

แล้วเป็นคนมีน้ำใจเป็นที่พึ่งของเพื่อนมาตลอด
เมื่อวานนี้คือเข้าไปช่วยห้ามเพื่อนทะเลาะกันนะ

ยายบอกว่าก่อนเกิดเหตุสลดกับหลานชายเนี่ยอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
แต่หนึ่งคืนก่อนเกิดเหตุยายฝัน
ฝันว่ามีคนเอาปืนมายิงยายจนเสียชีวิต
แต่ยายก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นลางบอกเหตุอะไร
รุ่งเช้าหลานชายไปโรงเรียน
แล้วก็ได้รับแจ้งเหตุว่าหลานถูกแทงเสียชีวิต

เพราะหลานชายไม่ได้ไปไม่ใช่คนหาเรื่อง
ไม่ได้ไปมีเรื่องมีราวอะไรกับเขาด้วยซ้ำอะ
แค่จะเข้าไปห้ามเนี่ยฮะตั้งใจไปห้ามศึกที่เพื่อนเนี่ยกำลังชกต่อยกัน
สุดท้ายถูกแทงเสียชีวิต
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับเด็กที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุด

แต่ไม่อยากให้ดำเนินคดีแบบเยาวชนเลยยายบอก

ปล่อยให้เด็กนักเรียนพกมีดเข้าไปในโรงเรียนได้ยังไง

อยากบ่อยากให้เกิดเหตุการณ์จั่งซี้
แม่ก็ให้ลูกไปโรงเรียนก็อยากให้ครูเบิ่งครูอันนี้ล่ะเนาะว่าอัน

เกิดเหตุการณ์สิแม่สิเอาเรื่องถึงที่สุดคือกันล่ะ

ถึงลูกมันมันก็ทำใจได้ขึ้นยายบอก
อันนี้ส่งผู้ต้องหาครับคุณแม่มีอะไรพูดถึงกับผู้ต้องหานะ
ผู้ต้องหานั่นดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

คุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลา

โรงเรียนของลูกชายก็มาแสดงความเสียใจแสดงความรับผิดชอบ

สิทธิต่างตามที่โรงเรียนมีให้

มันจะประกันอะไรเท่าไหร่สิทธิอะไรยังไง
ได้เงินได้ทองอะไรเท่าไหร่เยียวยายังไง

มันได้ชีวิตลูกชายแม่กลับคืนมาไหม
แล้วลูกชายแม่เนี่ยไม่ใช่เด็กเกเรเลย
แม่ยังไม่อยากเชื่อเลยว่าอยู่ในโรงเรียน
มีอะไรอยากจะฝากถึงทางโรงเรียนฝากถึงคนกระทำผิดอะไรพวกนี้ที่คนเห็นนะ
ก็ทำผิดแม่ก็อยากให้มันรับผิดชอบอยู่
แม่ก็อยากให้อภัยอยู่แต่ว่ามันก็มันมันจุกอะ
ในส่วนตัวก็ให้อภัยไปแต่ว่าเรื่องคดีก็เป็นไปตามกฎหมาย
ตำรวจสพตูมบอกว่าได้นำตัวเด็กชายคนก่อเหตุก็คือเด็กชายบีเนี่ย
ไปฝากขังที่สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กศรีสะเกดแล้วนะครับ
ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆแล้วต้องรอการสอบปากคำผู้ต้องหาต่อหน้าสหวิชาชีพ
เบื้องต้น เด็กชายบีสารภาพกับครู ว่าก่อเหตุจริง อ้างว่าโมโห ที่ถูกชก
แต่เพื่อนบอกก็ชวนเขาไปชกกันเอง
ก็ชวนไปชกมวยไปต่อยมวยไม่ให้ชกแล้วให้ทำอะไรเตะเหรอคะ
ใส่นวมชกกันด้วย แล้วพอชกแพ้ถูกต่อยล้มลงไปโมโห
นี่ฮะ จากนี้ไปก็ต้องรอการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
แต่ครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตบอกไม่อยากให้ดำเนินคดีในฐานะเด็กและเยาวชนเลย
ทุกผู้ชมครับถามจริงเถอะ คิดว่าจะติดคุกกี่ปี
คุณผู้ชมส่งมาแล้วตั้งแต่ต้นข่าวค่ะติดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออก
อีกฝั่งนึงเนี่ย ลูกชายเขาไม่มีวันกลับมาแล้วนะ
ส่วนทางโรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับวันนี้โรงเรียนสั่งปิดการเรียนการสอนนะครับ
พอโรงเรียนยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
แต่มีการแจ้งข้อมูลว่าทางผอเองก็นำเงินส่วนตัวไปช่วยเหลือ
ครอบครัวของลูกศิษย์ที่เสียชีวิตห้าหมื่นบาท ไม่รวมกับเรื่องสิทธิต่างๆที่เด็กนักเรียนจะมี
ส่วนทางเขตพื้นที่การศึกษานะครับ แล้วก็ทางผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย
ก็ไปเยี่ยมอาการของเด็กนักเรียนที่บาดเจ็บด้วยนะฮะเจ็บอยู่สามคนนะครับ
ค่ะมีคนที่ถูกมีดเนี่ยฟันเข้าที่แขนซ้ายเย็บไปหกเข็ม
สองคนยังอยู่โรงพยาบาลนะครับหนึ่งในสองอาการน่าเป็นห่วง
ส่วนเด็กที่เป็นคนไปต่อยกับบีอะเป็นคู่กรณี
ที่ชวนกันไปชกอะน้องซีอะบาดเจ็บเล็กน้อย
ซีก็คือคนที่โดนไปด้วย เพราะว่าบีเนี่ยเขาตามมาเอาเรื่องซีที่หน้าห้องไง
ต่อยแพ้ไปตามพวกมาแล้วมาต่อยซีหน้าห้องอะซีบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
คนที่ถูกแทงเนี่ยคือคนมาห้ามหมดเลยฮะ สี่คนถูกแทงนี่คือคนมาห้ามฮะ
ไม่ให้เพื่อนต่อยกันค่ะคนหนึ่งตายอีกคนอาการน่าเป็นห่วงอยู่โรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ จากข้อมูลเนี่ย เดี๋ยวเราจะตรวจสอบให้ละเอียดอีกทีนึงนะ
แต่ว่าจากข้อมูลเนี่ยบอกว่า ประกันโรงเรียนไม่คุ้มครอง ฮะ
เพราะเป็นการทะเลาะวิวาทเป็นการลักษณะแทงกัน โอ้โห คือทางโรงเรียนส่วนใหญ่จะเป็นประกันอุบัติเหตุ
ก็จะคุ้มครองเรื่องของอุบัติเหตุการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
จะรักษาพยาบาลมีเงินเยียวยาซึ่งไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย
พอเด็กไปทะเลาะวิวาสกันแล้วเอามีดแทงกันอย่างนี้ มันคุ้มครองถึงเรื่องเงินเยียวยาหรือเปล่า
ยังไงฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปดูให้หน่อยกันแล้วกันนะ อันนี้เขาจะมีการดูเรื่องความปลอดภัยในโรงเรียนได้ไหมล่ะว่า
ก็ความจริงมันเป็นสิ่งที่มันต้องตรวจอยู่แล้วอะ
โอ้เด็กมันเยอะ เอาก็เด็กเป็นร้อยเป็นพันคนมันตรวจไม่ทั่วถึง ได้เหรอคะ
ซุกซ่อนเข้ามา บางทีบอกเอามาทำงานอะไรพวกนี้ซึ่งมัน
คือหลายครั้งมีข่าวอย่างนี้เวลาเด็กเอาอาวุธมาในโรงเรียน
แล้วก็ทำร้ายกันเนี่ยมันก็จะเจอลักษณะแบบนี้ใช่ไหม

ฝากไปดูแลให้หน่อยนะฮะทั้งตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
ครอบครัวเขาเขาสูญเสียจริงนะฮะ
จะให้เขาบอกว่าทำยังไงไม่ได้ก็นักเรียนเยอะ
มันโอ้โหมินว่าเขาเขาฟังไม่ขึ้นนะเขารับไม่ได้นะ